ท่านผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะ พิษภัยของยาเสพติด ค่ะ
ใครเป็นธาตุยาเสพติดเนี่ยอย่าหลงเข้าไปใช่ไหมฮะ
โดยเฉพาะน้องหนูเยาวชนทั้งหลายนะครับ
สมุทรสาครบ้านหลังหนึ่งลูกชายของบ้านติดยาเสพติด
ติดอย่างหนัก ไปขอเงินแม่ร้อยหนึ่งเงินหนึ่งร้อยบาทจะเอาให้ได้
ทำยังไงรู้ไหมแม่เนี่ยอายุหกสิบกว่าแล้วนะ เอาน้ำเนี่ยฉีดแม่ ค่ะ
เอาน้ำผสมพริกขี้หนูฉีดใส่แม่ด้วย มีชาวบ้านก็แอบถ่ายไว้ได้นะ

บอกว่าช่วยแชร์กันต่อหน่อย คนบ้ายาตีแม่ตัวเองจะเอาเงินไปเล่นยา
นี่เหตุเกิดที่ท่าปรงเทศบาลแปดสมุทรสาคร คุณแม่ในอายุหกสิบสองนะฮะ
ส่วนลูกชายเนี่ยอายุสามสิบสองนะฮะลูกชายเพื่อนบ้านที่ถ่ายคลิปเนี่ย
เดี๋ยวฟังนะฮะ ร้องยังไง ร้องเหมือนกับแบบว่าเสียงแบบว่าคือเรารู้แล้วว่าเขาทำอะไรกับไอ้นี่แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จังหวะที่ว่า
ได้ยินเสียงพี่เล็กด้วยไงเพราะพี่เล็กก็ถือมีดมาถ้าไม่มาตีกับมันนะก็คงไม่แยก ทีนี้ป้าหนอก็บอกเออพอพอพอพอเขาก็ร้องไห้ร้องแล้วก็หนีเดินไปทางนู้นมันก็ไล่ฉีดน้ำอยู่อย่างเงี้ย มันจะให้แม่ฟักเงินให้ร้อยหนึ่งอะ ถามเป็นเด็กดีไหมก่อนนะเป็นเด็กดีนะ ทำงานได้ให้เงินแม่หมดเลยนะ ฉีดทำไม
ไม่เคยเป็นเด็กที่แบบอย่างนี้เลยนะ แล้วไม่เคยยุ่งกับใครด้วยถอยรถกระบะได้เป็นคันคันอะ
ที่ถูกฉีดน้ำใส่นะครับแม่นี่เล่าให้ฟังทั้งน้ำตานะครับ
บอกว่าลูกชายติดยาเสพติดมาสามปีแล้วนะ พอเลิกกับเมียไปนี่ติดยาแล้วก็ติดมากขึ้นเรื่อย
ประสาทหลอนบางครั้งเนี่ยจำแม่ไม่ได้ที่เห็นในภาพนี้คือถูกฉีดน้ำใส่นะ
น้ำผสมพริกขี้หนูก็มีนะครับ แต่ว่าครั้งก่อนก่อนเนี่ยถูกทุบตีก็มีนะครับ
ขอร้องร้องขอชีวิตเนี่ยต้องถึงขั้นต้องเอาอย่างนั้นเลยนะฮะ
เพราะแม่ไม่มีเงินให้แม่เองก็ป่วยเป็นเบาหวานความดันโรคไต
งานก็ไม่มีทำนะอาศัยพี่สาวพี่ชายของแม่นี่แหละคอยดูแลอยู่
แต่ในเอ็มก็จะมาขอเงินครั้งละร้อยครั้งละร้อยเวลาไม่ให้ก็เนี่ยฮะคุ้มคลั่ง
ทำร้ายทุบตีแม่หนักที่สุดก็เนี่ยแหละอย่างในคลิปเนี่ยจะขอเงินร้อยหนึ่ง
บอกว่ารู้นะเก็บไว้ในถุงยาใช่ไหมจะเอาถุงยาให้ได้จะเอาเงิน นะ
แม่บอกไม่มีเอาถังน้ำสีดำนะครับไปฉีดน้ำไล่ใส่แม่เลยฮะ
บอกให้หยุดฉีดก็ไม่ฟังนะครับเพื่อนบ้านมาเห็นเข้าก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะ
เดี๋ยวฟังแม่นะฮะ
ว่าให้เอาตังค์มาให้มันก็บอกให้หยุดฉีดน้ำเดี๋ยวแม่ก็จะหยิบให้เขาบอกหยิบทั้งฉีดน้ำเนี่ยฉีดให้หมดฉีดให้เข้าตาเข้าปากเข้าจมูกเข้าหน้าเข้าตา เท่าไหร่ก็พอดีมี
เพื่อนบ้านก็มาช่วยจุงออกไป ถ้าเราบอกว่าตังค์หมด เขาไม่เคยเชื่อยังไงก็ต้องมีให้เขา ถึงเราจะอด เราจะอะไรเราก็ต้องเก็บไว้เขาแต่หนนี้มันหนักเราก็เลยแจ้งเราก็ต้องตัดสินใจ ตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องเอาลูกเขาคุกให้ได้เพราะว่า มัน
จะได้ดีขึ้นมามั่งอะไรอย่างนี้จะออกมาเราจะเห็นลูกอีกไหมหรือว่ามันจะเห็นแม่ไหมเราก็ไม่รู้ เราก็อยากจะให้ลูกอะตายก่อนเรา
ตายก่อนเราเราก็จะได้ไม่ต้องไปห่วงเราตายไปทีหลัง
เวลามันอยู่เราตายใครมันจะหากินได้ยังไงมันเป็นแบบนี้
นี่ค่ะทีมข่าวก็ไปคุยกับพี่สาวของนางสนองก็คือแม่ที่ถูกลูกทำร้ายอะนะคะ
ไปคุยกับนางอำภัยอายุหกสิบแปดปีที่เป็นพี่สาวก็พาทีมข่าวไปดูในบ้าน
บอกว่าโอ้โหเนี่ยลองดูสิตามฝาบ้านในเอ็มเขียนข้อความวาดรูป
คล้ายกับคาถาหรือว่ารอยสักอะไรสักอย่างเต็มไปหมด
มีพระพุทธรูปสภาพแตกหักรูปปั้นกุมารนางรำเหมือนกับที่อยู่ริมทางอะค่ะ
เหมือนกับไปเก็บเอามาไว้ในบ้านอะ นี่นะคะนางอำภัยบอกว่าสงสารน้องสาวมาก
แต่หลานคนนี้เสพยาจนหนักหลอนหนักมาก ก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นคนดีทำมาหากิน
พอเป็นธาตุของยาเสพติดเนี่ยนะโอ้โหทีนี้หนักเลยกู่ไม่กลับเลย

แกน่ะ จะเดินไม่ไหวเอาอะดิมันหมดแรงอะ เห็นแล้วสงสาร
เมื่อคืนเดินไม่ไหวนะนั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ยังตีหนึ่งมั้ง
ไปหนองค่อยเดินนะไปอาบน้ำว่าไม่อาบแล้วอาบไม่ไหวแล้ว
แต่ลูกเขาก็น่าสงสารไอ้สุรศักดิ์คนนี้เพราะว่ามันเป็นเด็กดี
ตอนนี้เขามีรถมีอะไรทองหยองโอ้ยเส้นใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ย
ต้องเอามาติดที่นี่แหละไอ้ตัวใหญ่ตัวเล็กม้ามือนี่แหละ
ภาษาเล็กอะเพราะเด็กน่ะมันคล้ายว่ามันเอ๋ออะ
คือวันนี้นางสนองก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมที่สพเมืองสมุทรสาครนะคะ
ส่วนในเอ็มลูกชายเนี่ยตำรวจก็ควบคุมตัวให้สงบสติอารมณ์
ควบคุมตัวเอาไว้ในห้องขังแต่คุณผู้ชมเชื่อไหม
ไปอารวาสคนที่อยู่ในห้องขังด้วยนะ จนต้องถูกจับแยกไปขังเดี่ยวอะ โอ้โห ครับ
แจ้งหนึ่งข้อหาก่อนนะคะเบื้องต้นทำร้ายบุพการีจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ก็จะต้องนำตัวไปฝักขังที่เรือนจำเข้าสู่ขั้นตอนการบำบัดยาเสพติดกันต่อ